คุณผู้ชมลองย้อนกลับไปสมัยเราเรียนนะ

ยุคนี้กีฬาสีของเด็กเขาไปขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เจ้าแม่กาลีมาเองครับพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ ครับ
โอ้โหเป็นขบวนแห่กีฬาสีของวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ เหมือน จริงๆฮะ ขนลุกกันเลยคนดูก็ขนลุกคนแต่งเองก็ขนลุกเองฮะเห็นก็บอก นะเนี่ยเขียนไว้ในคลิปเนี่ย สาวเทคนิคผมหยิกตากลมคนนี้ครับ เหมือนมากเลยอะ อา ครับ
คือคือเราไม่รู้ว่าสีอื่นเขาเขามีการเอ่อ
แข่งขันยังไงนะแต่อันนี้โอ้โหเห็นแล้วแบบ
สีอื่นถ้าจะลำบากว่ะ เออ ใช่ ลำบากแล้วแหละ ลำบากเลย

สีแดง เออสีแดงไอ้พวก
สีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวมองค้อนแล้วโอ้โห
เองเล่นขนาดนี้เลย เล่นขนาดนี้ มากเล่นใหญ่จริงๆนะคะ

เฮ้ยเนี่ยแต่งเองขนลุกเอง
คือดิฉันเนี่ยไปวัดแขกบ่อยก็จะมีรูปของพระแม่กาลีคือเทียบชัดเลยว่าเหมือนมาก
โอ้นี่เหมือนจริงๆ นี่ทางซ้าย นี่ใช่ไหม คนที่แต่งชื่อน้องเฟิร์นนะน้อง เฟิร์นอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ อืม เหมือนมากค่ะ ครับ
เธอก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าโรงเรียนเนี่ยจัดแข่งกีฬาสีประจำปีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ยี่สิบห้า สิงหานี่น้องเฟิร์นนะ
โอ้โหขนาดเสื้อน้องยังเป็นขาเออแดงดำอยู่เลยนะ โอ้ท่าทางจะชอบเจ้าแม่กาลีจริงๆเธอเนี่ยอยู่สีแดงครับเออ ครับ
น้องตกลงทันทีครับ แต่งองค์ทรงเครื่องอยู่สองชั่วโมงนะ
หลังจากแต่งตัวเสร็จครับมาส่องกระจกดูตัวเอง
ตกใจอะสิตกใจตัวเองนี่แหละ
พอกีฬาสีจบครับกลับมาที่ห้องพัก
น้องเฟิร์นบอกยังวิววิวไม่หายเลย
แล้วเวลานอนน้องเขารู้สึกยังไงฟังน้องเล่าหน่อย
ต้องขอบคุณพี่ที่เขาแต่งให้หนูด้วยค่ะ

ตอนที่แต่งเสร็จจบงานก็รู้สึกหลอนตัวเองค่ะ
ไปดูรูปไปดูคลิปตัวเองก็รู้สึกกลัว

เก่าคนที่บอกให้น้องเฟิร์นแต่งเป็นเจ้าแม่กาลี
ชื่อคุณอดีศักดิ์อายุยี่สิบหกปีแล้วนะ
แล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปนี้ด้วยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
เป็นสิทธิ์เก่าคณะโยธาวิทยาลัยเดียวกันนี่แหละ

คุณอดีศักดิ์มาบอกพี่ช่วยทำคอนเทนต์หน่อย
ช่วยออกแบบขบวนกีฬาสีให้หน่อยให้มันแตกต่างจากสีอื่นเลย
กะว่าปีนี้ต้องชนะแล้ววะ คุณอดิศักดิ์ก็เลยคิดถึง อ่า
ก็เลยคิดว่าต้องมีแล้วล่ะพระแม่กาลีเทพแห่งการปราบมาร
นำมาซึ่งชัยชนะมันต้องมีเจ้าแม่กาลีอยู่ในขบวนแห่ด้วย
ประกอบกับเจ้าแม่กาลีเนี่ยเป็นองค์เทพที่พี่เขานับถือครับ
ฝันถึงนึกถึงตลอดเลยก็เลยออกมาเป็นธีมนี้นั่นเอง
ส่วนการคัดเลือกเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาไม่ได้เลือกเล่นๆนะเขาเอาจริงเอาจังนะฮะ
มีคนมาสมัครเป็นเจ้าแม่กาลีหลายคน
รูปลักษณ์ได้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนหน้ารูปร่างดีแต่ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะ
ให้มาแต่งกายในโทนสีไหนดี จึงพูดในใจทำนองว่าสื่อสารไปยังเจ้าแม่กาลีนะ
พี่ปุ้ยเจ้าแม่อยากได้แบบไหนขอให้เลือกมาเลย อืม
แล้วก็ไม่ผิดหวังครับได้น้องเฟิร์นมาเป็นเจ้าแม่กาลี ครับ
ดูไหมสีน้ำเงินหรือสีแดงมันความคิดในหัวมันหลากหลายครับพี่
เลยก็อาจจะบ่นในใจด้วยมั้งครับ
ว่าเอออยากได้แบบไหนมาให้มาบอกแล้วกันก็มาเป็นสีเข้ม
ฝันว่ามาข้างหน้าเป็นองค์ใหญ่แล้วแลบลิ้นสีแดงมีแต่เลือด
คือเจ้าแม่กาลีใช่ไหมใช่ครับก็เลยมีความศรัทธา
พอได้มาทำกีฬาสีปุ๊บนึกถึงนึกถึงท่านเป็นองค์แรกเลยครับ
โอ้นี่คุณอดิศักดิ์ผมว่าเขาเป็นนะ เขาเป็นงานนะอืม
นึกถึงเจ้าแม่กาลีก็คัดมาได้ดีจริงคัดน้องเฟิร์นมา

ใช่ ความเชื่อเขาว่าอะไรนะปุ้ยช่วย ขจัดศัตรูอะไรพวกนี้ ช่วยขจัดศัตรู พลังร้ายอะไรอย่างเงี้ย นำมาซึ่งชัยชนะ

คุณอดีศักดิ์ยังบอกอีกว่ากลัวดราม่าเหมือนกันนะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาเอามาใช้ในขบวนแห่
นั่นคือพระแม่กาลีเจ้าแม่กาลีที่คนนับถือกันเยอะ
แต่ชาวเน็ตเข้ามาดูปุ๊บชื่นชมครับบอกโอ้โห
ลุกอะรู้สึกขลังรู้สึกได้ถึงพลังคุณอดีศักดิ
บอกในฐานะคนออกแบบดีใจถือว่าเป็นกำลังใจให้เขาอยากจะ
สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปถ้าปีหน้าปีต่อไปมีงาน
กีฬาสีรุ่นน้องติดต่อมาเดี๋ยวรอดูกันว่าผลงาน

คือเขาทำออกมาในแง่ของความศรัทธาด้วย